คุณผู้ชมครับมาดูช่วงแรกกับเรื่องของเหตุการณ์เด่นที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้กันก่อนนะครับ

ที่จังหวัดแพร่มีเหตุการณ์เรื่องของรถกระบะนะครับที่ขับมาเลนขวา
จู่มีการเปลี่ยนเลนกระทันหันไปชนกับรถเก่งนะครับ
ส่งผลให้รถเก่งนั้นเสียหลักตกครองไป

จึงรีบนำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาล

ก่อนเกิดเหตุเห็นรถเก๋งกับรถกระบะขับตีคู่กันมา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง

เฉียวชนกับรถเก๋งจนเสียหลักลงข้างทาง

ส่วนคู่กรณีเร่งเครื่องหลบหนีไป
ต่อมาคนขับรถกระบะซึ่งเป็นชายอายุประมาณ

เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวไปสอบปากคำ

ที่จังหวัดตากู้ภัยเขาช่วยเหลือชายอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส

กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

หน้ารถมีรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บถูกชนพังยับเยิน
และยังมีรถจักรยานยนต์ถูกชนได้รับความเสียหายอีกหนึ่งคัน
คนขับรถกระบะระบุว่าตนเองเป็นพนักงานร้านรับเปลี่ยนยางรถยนต์
ก่อนเกิดเหตุขับรถของลูกค้ามาลองศูนย์บนถนน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุพุ่งชนรถจักรยานยนต์
กำลังเลี้ยวกลับรถอย่างจัง
ตำรวจเตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุ
เพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ที่จังหวัดระยองเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนหญิงเดินข้ามถนนตากสินมหาราช
บริเวณหน้าตลาดวัดลุ่มมหาชัยชุมพลในเขตเทศบาลนครระยอง
ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนน
กู้ภัยช่วยนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนขับขี่รถจักรยานยนต์คือนายสมชายแก้วพันธ์อายุ สี่สิบหก ปี
ช่างทำสแตนเลสที่อยู่ในการมึนเมาถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้
ก่อนเกิดเหตุนายสมชายกำลังขี่รถจักรยานยนต์
มุ่งหน้าปากน้ำระยองด้วยความเร็วพอมาถึงจุดเกิดเหตุเฉียวชนกับผู้บาดเจ็บ
กำลังเดินข้ามถนนอย่างจังจนล้มลงศีรษะกระแทกพื้นถนนหมดสติ
นายสมชายยอมรับว่าเพิ่งดื่มเหล้าขาวมา
และกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปหาพี่สาวด้วยความมึนเมา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุจึงพุ่งชนผู้บาดเจ็บอย่างจัง

รีเกิดอุบัติเหตุรถพ่วงชนรถจักรยานยนต์รับจ้าง
บริเวณแยกไฟแดงโรงน้ำแข็งถนนสายพนัสนิคมหนองเสม็ด
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนหมอนนางอำเภอพนัฐนิคม
ทำให้เด็กชายวัยเจ็ดขวบถูกล้อรถทับเสียชีวิต
ส่วนคนขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างและแม่ของผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บสาหัส
นายธีรยุทธ์รถกำจรอายุ ยี่สิบแปด ปีคนขับรถบรรทุกอ้างว่า
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจอดรถติดไฟแดง
แต่ไม่รู้ว่ามีรถจักรยานยนต์รับจ้างมาจอดอยู่ด้านหน้าตอนไหน
พอได้ไฟเขียวจึงเร่งเครื่องออกไป ก่อนจะได้ยินเสียงรถชนอะไรบางอย่าง
แต่พอจอดรถลงมาดูก็พบว่าชนรถจักรยานยนต์และทับเด็กเสียชีวิตแล้ว